มาดูเรื่องของการแก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายกันบ้างนะครับ
ซึ่งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
ก็ยังคงเดินหน้าแก้ปัญหานี้นะครับ
โดยรับซื้อเรือประมงอวนรุนจำนวน สี่สิบแปด ลำ
เพื่อจะนำไปใช้ทำปากการังเทียม

ล่าสุดได้มีการจมเรือประมงอวนรุนอีกแปดลำสุดท้าย
ที่ทะเลเพชรชบุรีนั่นเองนะครับ
เพราะว่าบางทีอวนรุนผิดกฎหมายไงคุณนะครับ

และทีนี้ทีนี้ชาวชาวประมงเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าอ้าว
ผิดกฎหมายแบบนี้เขาไม่มีเงินในการที่จะไปแก้ไข
ปรับปรุงไปทำใหม่

ดังนั้นทางศูนย์บัญชาการขอซื้อซะเลยนะครับ
โดยนาวาเอกสาพลประเสริฐธีรพงศ
ประจำสำนักงานเลขานุการศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
เอาชื่อย่อนะฮะก็คือสปมผ.
พร้อมด้วยนายวิชาญอิงศรีสว่าง

ลงเรือตรวจประมงทะเลหกหนึ่ง
เดินทางไปทำการจมเรือประมงจำนวน แปด ลำสุดท้าย

ในทะเลห่างจากฝั่งจังหวัดเพชรบุรีประมาณ สิบสอง ไมล์ทะเลนะครับ

เป็นแหล่งเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำทางทะเลครับ

เป็นเรือประมงที่รัฐบาลขอรับซื้อจากผู้ประกอบการประมง

นับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการทำประมงสูง
ส่งผลให้ทรัพยากรสัตว์น้ำลดลงจำนวนลดจำนวนลงอย่างมาก

บรรจุไว้ในเครื่องมือประมงแบบทำลายล้าง

เพราะว่าอวนรุนนี่ค่อนข้างมีปากอวนที่เปิดสูง
ทำให้จับสัตว์น้ำที่ไม่ใช่เป้าหมายมาด้วย
ใช่ครับสัตว์น้ำเล็กสัตว์น้ำใหญ่จับเข้ามาหมดเลย ใช่
นะฮะดังนั้นทางสปมผก็มีมาตรการ
ในการที่จะให้เรือประมงเขาปรับปรุงแก้ไข
แต่บางเรือไม่มีงบประมาณนะครับ
เขาก็เลยใช้วิธีการในการซื้อเรือดังกล่าวเนี่ย
เพื่อมาจมเรือค่อยจมลงไป
แล้วก็จะเป็นแหล่งในการที่จะ ทำให้เกิดประการังเทียม

แล้วก็ทำให้เป็นแหล่งนิเวศวิทยาของสัตว์น้ำต่างอีกนะครับ
ภาพถ้าสมมุติว่าเรือลำเหล่านี้นะคะลงไปอยู่ใต้น้ำ
และหลังจากนี้มีปากการังเกิดขึ้นบนเรือ

ปลาไหว้แหวกไหว้นะคะเข้าออก
เข้าออกหน้าต่างสวยดีนึกภาพตาม นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นการช่วยเหลือชาวประมงเขาด้วย
ค่ะ นะครับเป็นอีกหนึ่งมาตรการของรัฐนะครับนำ
ในการดำเนินการแก้ไขเรื่องของปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ